เหตุระทึกที่เกิดขึ้นแถวนนทบุรีนะฮะ

อยู่ดีเอาน้ำมันเนี่ยราดแล้วก็จุดไฟเผาตัวเอง
ไปดูตอนที่เขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับ

จักรยานยนต์นั่นคือของคนที่เข้ามาจุดน้ำมันมาราดน้ำมันจุดไฟเผาตัวเองนะฮะ ค่ะ นี่
ไฟนี่ลุกแบบ ชาวบ้านก็พยายามไปช่วยกันนะครับ
นี่ในพื้นที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
คนที่มาใช้น้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาตัวเองตรวจสอบแล้ว
ชื่อนายองครักษ์แสนบุญโทอายุ๒๐

ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่านายองคารักษ์เขาขี่จักรยานยนต์มา

ตรงนี้เป็นลานแบบลานกว้างโล่ง
แล้วเนี่ยที่จุดไฟเผาตรงเนี้ยคือเดิมเนี่ย
มันเป็นกองเก็บตับจากเอาไว้มุงหลังคา
เขาเดินมาถึงเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์
แล้วก็เดินมาตรงกองเก็บตับจากนะ
แล้วก็ราดน้ำมัน แล้วจุดไฟเผาเลย
ไฟก็ลุกไหม้กองตับจากแล้วผู้ชายคนนี้กระโดดเข้าไปในกองไฟ
เขาไม่ได้ราดน้ำมันใส่ตัวเองนะฮะ
เขาราดน้ำมันที่กองตับจากแล้วจุดไฟ
แล้วกระโดดเข้าไปในกองไฟ
ชาวบ้านบอกว่ากระโดดเข้าไปเนี่ยคือไม่ได้มีทีท่าแบบ
เหมือนจะแบบตกอกตกใจอะไรตอนไฟแบบลุกไหม้ตัวเองเลยนะ
เขาค่อยเดินออกมาจากกองไฟ
แล้วก็มาแบบตัวงอมือหงิกมืองอไฟท่วมตัวอยู่
ชาวบ้านเห็นก็ไปช่วยกันเนี่ยฮะ
บางคนก็เอาผ้าชุบน้ำพยายามเอาไปช่วยคลุมตัวเขา
บางคนก็เอาถังดับเพลิงไปช่วยฉีดกันก่อน
แต่ว่าเขาดิ้นหนีแล้วเขาวิ่งเข้ากองไฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ชาวบ้านเนี่ยต้องช่วยกันดึงตัวออกมา
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
นี่ฮะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทอง

ชุบน้ำเยอะ 还有。
ตั้งใจเลย ตั้งใจครับผมมองตั้งใจแล้ว
น้องชายผมก็ผมตอนแรกผมคิดว่ารถอะไรชนกันน้องชายก็วิ่งไปไปช่วย เขากับ
มีคนดึงดึงดึงผู้ชายนั้นออกมาให้มองข้างล่าง แล้วผมก็ไปเอาสายไฟไอ้สาย สายยางจากบ้านนู้นมาฉีด อ๋อ สายยาง
มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่นะครับ บอกว่าตกใจเหมือนกันพอเห็นเหตุการณ์เนี่ย
คือตอนนั้นด้วยสัญชาติยานของทุกคนคว้าอะไรได้เนี่ยพยายามเอาไปช่วยกันดับไฟก่อน

เอาน้ำมันลาดเพลิงก่อน ใช่ แล้วก็ลาดตัวเขา ใช่ แล้วก็จุดไฟเผาเลย

วิ่งเอากระแต่งกระแต่งผักอะค่ะ

ตกใจไง แล้วก็ร้านร้านผักเขาก็เอาเอาผ้าไปคุมคุมหัวช่วง

ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองนะฮะ ค่ะ
ตรวจสอบไปเนี่ยนะครับแพทย์บอกว่ายังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อาการบาดเจ็บมีบาดแผลถูกไฟไหม้ตั้งแต่ใบหน้าไปถึงช่วงขา
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถูกไฟไหม้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายได้
นี่นะฮะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
กำลังประสานยังญาติให้มาดูแลเรื่องของอาการเจ็บนะครับ
ส่วนสาเหตุต่างเนี่ยคือถ้ายังคุยกับเขาไม่ได้เนี่ย
ก็คงต้องถามญาติญาติว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น

คือหลายคนบอกว่าเราเจอคนจุดไฟเผาตัวเองแบบนี้เนี่ย

คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคนที่ถูกไฟคลอกเนี่ยนะฮะ
จะเป็นเหตุเพลิงไหม้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

อย่าเพิ่งเอาน้ำเนี่ยไปราดดับไฟ

ให้ใช้วิธีการเนี่ยเอาผ้าหนาเนี่ยนะ
เอาน้ำราดผ้าหนาเนี่ยแล้วเอาไปคลุมตัวนะ
ถ้าถอดเสื้อผ้าที่ไฟไหม้เขาได้เนี่ยนะ
เครื่องประดับอะไรที่มันเป็นความร้อนออกได้เนี่ย

พอช่วยเข้ามาได้แล้วไฟดับแล้ว
ค่อยเอาน้ำสะอาดเนี่ยมาล้างอีกทีนึง

แล้วก็แจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

อย่างพี่คนนี้เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปคลุมให้อันนี้ถูกแล้ว
ถูกต้องอันนี้ต้องฝากไว้เพราะว่าบางคนแบบไม่แน่ใจ
พอเห็นไฟปุ๊บก็จะนึกถึงน้ำก่อน

ราชทันทีใช่ไหมคะ อ่าแต่ถ้าเนี่ยกองกองกองเนี่ย

ถ้าไม่ใช่คนอะราดได้แต่ถ้าเป็นตัวคนเอาผ้าชุบน้ำแล้วไปโปะ